ส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนภาคสังคม
กับกรณีที่มีแนวคิดออกมา
รวมถึงเรื่องของการจัดเก็บภาษี
เมื่อวานมีความเคลื่อนไหวของบอกกรลายจุด
เมื่อวานบอกกรลายจุดไปจดทะเบียนจัดตั้งพักด้วยนะ

โดยนายสมบัติบุญงามอนงพร้อมด้วยกลุ่มภาคี
สวัสดิภาพสัตว์และเครือข่ายสมาชิกกลุ่มคนรักสุนัข

และยื่นหนังสือคัดค้านต่ออธิบดีกรมประสุทธิ์
เพื่อให้หยุดพฤติกรรมฆ่าหมาฆ่าแมวจรจัดนะครับ

เนื่องจากทางกลุ่มไม่พอใจคำชี้แจง

แต่กลับมีเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ไปฆ่าหมาในหลายพื้นที่
คือตอนนี้ประชาชนเขาก็ตรวจสอบกันอยู่นะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นมีคลิปออกมาคลิปหนึ่ง
จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ไหมที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามา
แล้วก็เอาอาหารมาวางตามพื้นให้สุนัขกิน
ปรากฏว่าพอสุนัขกินเนี่ยโอ้โหล้มหมดเลย

จากนั้นก็เก็บซากสุนัขใส่กระสอบ

บอกก็เลยบอกกรลายจุดพร้อมพวกก็เลยบอกไม่พอใจ

ไม่สามารถรับข้อเสนอของกลุ่มได้ทั้งหมด
เนื่องจากหากพบหมาแมวติดเชื้อพิสุนักบ้า
จำเป็นต้องการุญยฆาตเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับมนุษย์
แต่จะตั้งกรรมการร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและภาคประชาชน
เพื่อหาทางแก้ปัญหานี้ต่อไป

ถ้ามีหมาบ้าการุญยฆาตได้

อันนี้ต้องยืนยันก่อนนะคะว่าอาการเขาค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเนี่ย
แล้วค่อยว่ากันไม่ได้นะครับ

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
เมื่อวานทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

เป็นประธานในการประชุมหาบรือแนวทางควบคุม
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า
ในพื้นที่กรุงเทพและ หก จังหวัดพื้นที่รอยต่อ
สมุทรประการปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรสาครนครปฐม
ฉะเชิงเศร้าเข้าร่วมประชุมกัน

บอกว่าที่ผ่านมากรุงเทพมหานคร

เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้า
สัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่ทั้งห้าสิบเขตของกรุงเทพ
สั่งการเตรียมวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ในส่วนนี้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้แก่สัตว์ไปแล้วกว่า หนึ่งแสนโดส
ไมโครชิปในสัตว์ไปแล้วกว่าแสนตัว
ยังคงมีไมโครชิปเพียงพอต่อการฝังชิป
ในสัตว์อีกจำนวนมาก
แล้วก็ยังเสนอให้เปิดรับอาสาสมัคร
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้กับสัตว์
ขอความร่วมมือจากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยต่าง
มาร่วมฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันสัตว์ด้วย
นี่คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์ดันัยทีวันดา

ออกมาเตือนผู้ประกอบธุรกิจคาเฟ่
นำสุนัขและแมวปล่อยให้เดินนั่งภายในร้าน

เตือนคาเฟ่สัตว์ระวังพิษสุนัขบ้า
วันนี้เป็นพาดหัวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ก็บอกว่าผู้ประกอบการจะต้องนำสุนัขและแมว
มารับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
ประสุทธิ์ในพื้นที่ให้ครบทุกตัว
และต้องควบคุมการทำความสะอาดอย่างเคร่งครัด
ทางที่ดีควรปิดให้บริการชั่วคราว
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า

สุนัขและแมวถูกปล่อยให้เดินนั่งภายในร้าน
ลูกค้ามีโอกาสสัมผัสถ่ายรูปเล่นอย่างใกล้ชิด
ระหว่างที่รับประทานอาหารในร้านไปด้วย
ใช่ก็คือเขาขึ้นมานั่งถ้าเป็นแมวนะ
ขึ้นมานั่งบนโต๊ะขึ้นมานั่งบนเก้าอี้กับเรา
คาเฟ่คือขายกาแฟด้วยขายขนมด้วยขายเบเกอรี่ด้วย
แล้วก็เล่นกับสุนัขเล่นกับแมวไปด้วย
ก็เลยมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มีหลายภาคส่วนก็เตือนกันมา
บอกว่าสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่แมวไม่ใช่แค่สุนัข

ที่อาจจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าได้นะครับ
ค้างคาวอะไรอย่างนี้
ทั้งนี้ทั้งหน่วยงานต่างเขาก็พยายามร่วมมือเต็มที่
ในการดูแลป้องกันประสุทธิ์เขาดูสัตว์
กระทรวงสาธารณสุขดูคนนะครับ